คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแสดงความเสียใจ
การร่วมอาลัยกับเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยหน่วยงานราชการต่างก็พร้อมใจกันลดธงครึ่งเสา
พาคุณผู้ชมดูบรรยากาศที่นี่ก่อนค่ะนี่คือที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ซึ่งบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการปรับลดธงครึ่งเสา
ตามคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพื่อร่วมไว้อาลัยให้กับเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ
นอกจากนั้นค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ตำบลอุทัยสวรรค์
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
จุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เกิดเหตุสลด

รวมถึงเจ้าหน้าที่อบตอุทัยสวรรค์ก็ลดธงครึ่งเสาเช่นกันค่ะ
เป็นการร่วมแสดงความอาลัยต่อการเสียชีวิต ครอบครัวผู้สูญเสีย

บรรยากาศชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่ารู้สึกสะเทือนใจ
รู้สึกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
จากหนองบัวลำพูค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก

เจ้าหน้าที่อศสองนายเนี่ยได้มาเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา
แล้วหลังจากนั้นก็มีการลดธงครึ่งเสา

ส่วนที่กำแพงเพชรก็เช่นเดียวกันค่ะ
อย่างโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเกริกกฤตยาอุปถัมภ์ที่อำเภอเมือง
ครูแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยร่วมกันสวมชุดดำ

ซึ่งเด็กนักเรียนระดับอนุบาลก็ชักธงขึ้นสู่ยอดเสา
หลังจากนั้นก็มีการลดธงมานะคะ
คุณครูบอกว่ารู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้สึกโศกเศร้าเสียใจมากและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กเล็กค่ะ ครับ